ยาลาค่ะมีวัยรุ่นนะคะก่อเหตุกระชากระเป๋าผู้ใหญ่นะคะ
ซึ่งก็หนีนะคะแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดถูกรุมประชาธรรมได้รับบาดเจ็บนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้น
ชาวบ้านเองนะคะก็นี่แหละค่ะรุมประชาทัณฑ์คนร้ายที่ก่อเหตุกระชากกระเป๋าของนางปายิยะหยีสา
และอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวบ้านหมู่ที่ สาม ตำบลตาเนาปูเต๊ะอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ขณะที่กำลังเดินหาซื้อสินค้าอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดจตุจักรถนนรถไฟเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
เดินอยู่ก็มีวัยรุ่นเข้ามาประชิดตัวแล้วก็กระชากระเป๋าถือ
ภายในนั้นมีเงินสด ห้าพัน บาทแล้วก็มีมือถือด้วยกระชากเสร็จแล้วก็วิ่งวิ่งหนีหลบไป
นางปายยะก็เลยร้องตะโกนให้คนช่วยนะคะชาวบ้านแถวนั้นก็เลยช่วยกันสกัดจับจนได้
ก็พบเห็นซ่อนอยู่หลังตลาดหลังจากนั้นนะคะชาวบ้านก็เลยมารุมประชาธรรมจนได้รับบาดเจ็บ
จนกระทั่งตำรวจสายตรวจผ่านไปเห็นก็เลยควบคุมตัวเอาไว้
สอบปากคำเบื้องต้นทราบชื่อคนร้ายก็คือนายอับดุลเครูเปาะปาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่สองตำบลตลิ่งชันอำเภอบรรนังสตาสารภาพแต่โดยดีนะคะ
ก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ